คุณผู้ชมมาดูคลิปโด่งดังในโลกออนไลน์กันหน่อยนะ
ตอนนี้มีคนแชร์กันเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่พ่อค้านุ่มคนหนึ่งค่ะ

เดินเลขขายปรากฏว่าไปเจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

จับดูแล้วก็ผู้ชายคนที่ก่อเหตุบอกว่าคือลักษณะคือนักท่องเที่ยวโยนนาฬิกาคืน
เขาก็เลยโมโหก็เลยต่อว่าไปเนี่ยนะคะ
แต่คลิปที่มันปรากฏออกมาเนี่ยก็มีคนด่ากันเยอะนะครับ

อันนี้คือตอนตำรวจไปจับได้แล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเพจเรารักพัทยาโพสต์คลิปวิดีโอนี้ว่าเป็นพ่อค้านาฬิกาก๊อปปี้
คือรบร้าวจะขายสินค้าและพูดข่ม
ขู่ทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ในเพจมีคลิปเมื่อกี้แล้วก็ระบุข้อความว่าคือคลิปมันสั้นมากนะ
แต่ระบุข้อความว่าพอดีมาเที่ยวพัทยากับเพื่อนต่างชาติแล้วเจอคนเดินขายของมาข่มขู่
คือเดินมาขายนาฬิกา เราก็บอกไปว่าราคาแพงมาก เพื่อนเราชาวต่างชาติเนี่ยก็ต่อราคาไป
พอต่อราคาเสร็จเขาดูของเพื่อนต่างชาตินะดูของแล้วเกรดมันไม่มีคุณภาพก็เลยไม่เอา
บอกคนขายไปบอกไม่เอาแล้วก็จะแจ้งตำรวจเพราะมันเป็นของปลอม
ส่วนคนขายนะ ก็บอกเหมือนกันว่าจะแจ้งตำรวจเหมือนกัน แล้วก็ทำท่าขู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ว่าเดินออกไปเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอกูแน่อะไรเงี้ย
คนที่เอามาโพสต์บอกว่าไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เลยมันเสียชื่อเสียงประเทศชาตินักท่องเที่ยว
แล้วก็แพร่กระจายในโลกโซเชียลเลยนะครับ แล้วก็ต้องมายกมือไหว้ขอโทษขอโพยคู่กรณีแล้วก็
นักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยเนี่ย

จับมาได้สี่เรือนพร้อมกับสมุดบันทึก

ก็คือนายท็อปหรือนายนัทธพงศ์
สนั่นอายุยี่สิบหกปีเป็นนุ่มชาวปากใต้
เมื่อสักครู่ในคลิปได้ยินไหมคะหรือมึงเหนียว
เพราะว่ามึงเหนียวเนี่ยอาจจะประมาณว่าขี้เหนียว
งกหรือเปล่าไม่ซื้อเหรออะไรอย่างนี้
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องขอโทษขอโพย

แต่ว่าเบื้องต้นคุณผู้ชมตำรวจบอกว่าก็มันมีความผิดขึ้นมาแล้ว
สองข้อหาคือจำหน่ายเสนอจำหน่ายหรือมีไว้เพื่อจำหน่าย
ซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอม สอง กระทำการ
ประการใดต่อหน้าผู้อื่นทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ
ถ้าเกิดดิฉันเป็นนายท็อปเนี่ยบอกว่าให้ซื้อเถอะ

เขาบอกว่าถูกฝรั่งไม่พอใจก่อน

แล้วก็ด่าแม่ด่าพ่อล่อแม่เขา
อะไรอย่างนี้นายท็อปก็เลยไม่พอใจเหมือนกัน
แต่มันก็ทำให้เสียชื่อเสียงไงนะครับ